เอาละครับคุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าทางด้านของพระพุทธอิสระกันบ้างนะครับ
เคยโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ส่วนตัวในเฟซบุ๊คส่วนตัวของพระพุทธอิสระ
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โพสต์ไว้แบบนี้บอกว่ามีคนทวงถามมาเยอะ
เรื่องของความคืบหน้าในการติดตามคดีของพระธรรมชโยเป็นถึงไหนแล้ว
แล้วก็ถึงขนาดบอกว่าพระพุทธอิสระได้รับเงินหรือเปล่า
ยอมแพ้ธรรมกายแล้วสิท่านะครับ

อันนี้พระพุทธอิสระนี่โพสต์ในเฟสของตัวเองนะ
โดยบอกตอนท้ายในการโพสต์บอกว่ายืนยันนอนยันว่า
หากพุทธอิสระไม่สามารถทำให้อรัชชีธรรมชโยถอดจีวรนอนคุกได้
พุทธอิสระจะถอดจีวรตัวเองและขอไปอาศัยอยู่ในป่า
ดังที่เคยพูดเอาไว้ชั่วชีวิตของพุทธอิสระ
สิ่งที่พูดคือสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำคือสิ่งที่คิด
ชั่วชีวิตทำพูดคิดเรื่องเดียวกันลงท้ายพุทธอิสระนะครับ
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็พูดแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งเมื่อวานกับไทยรัฐทีวี

ใช่ มาพูดคุย ในประเด็นนี้นะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยกับคุณจอมขวัญ
ใช่นะครับโดยบอกนะครับว่า
ครั้งนี้เรื่องของการจับกลุ่มหรือการดำเนินคดีกับพระพุทธพระธรรมชโยนี่นะครับ
เชื่อว่าสถานการณ์วันนี้จะไม่มีจุดสิ้นสุดเหมือนเหตุการณ์ครั้งก่อน
แต่ไม่สามารถจับกลุ่มพระธรรมชโยได้สำเร็จ
โดยครั้งนี้ครับมีความแตกต่างกันในเรื่องจิตวิทยา
และสถานภาพของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ถูกบรรทอนลง
ซึ่งทำให้สังคมเกิดข้อกังขามากขึ้น
และถ้าหากพระธรรมชโยไม่ออกมาพิสูจน์ตัวเองตามกฎกติกาในสังคม
ก็จะกลายเป็นกลุ่มชายขอบที่อยู่ในสังคมได้ยาก
ฟังเสียงพระพุทธอิสระหน่อยฮะ

ถ้าคุณได้ไปสัมผัสเหมือนอย่างที่พวกเรา
เหมือนที่ฉันไปสัมผัสก็จะได้เห็นว่า
คนที่มียี่ห้อธรรมกายเริ่มจะอยู่ยากขึ้นในสังคมแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็มีความชอบทำมากขึ้น
ในการที่จะเข้าไปดำเนินการจับกลุ่มตัวบุคคลที่เป็นจำเลย

แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอคู่เหมือนหรือเปล่า

เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทำคู่แฝดกันได้ง่ายมาก
เสียตังค์ไม่กี่ตังค์ก็ได้คู่แฝดละ
ถ้าอยู่ก็ ถ้าอยู่แล้วก็ฉันก็ไม่ต้องไม่ต้องศึก
ที่แน่ก็คือมันกระทบกับตัวฉันด้วยนะ

เพราะว่าเขาก็จะได้รับการดำเนินคดีตามวิถีแห่งกระบวนการยุติธรรม

ฉันก็จะต้องถอดจีวรลงไปอยู่ป่า

แต่มันเป็นเรียกว่าอธิกรคือปัญหาที่คณะสงฆ์ละเลย
แล้วก็ไม่ยอมดำเนินการให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย
นะครับพระพุทธอิสระยังระบุนะครับ
ไม่ว่าจะเจอตัวหรือไม่แต่เรื่องทั้งหมดจะยังไม่สิ้นสุด
แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการก้าวไปสู่จุดจบ
ที่ทำให้ศาสนาและพระธรรมวินัยกลับมาศักดิ์สิทธิ์สังคมอยู่ได้สันติสุข
โดยยึดถือหลักกฎหมายบ้านเมืองและก็หลักกติกาของสังคมนะครับ
แต่เมื่อวานนี้รองนายยกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับ
เรื่องของการดำเนินคดีนะครับบอกว่าเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ชุลมูล
หรือก็เหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่าจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวหรือไม่นะฮะ
ทางฝ่ายความมั่นคงยังไม่ได้รับทราบข่าวนี้นะครับ
แล้วก็มีกระแสออกมานะคะก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีการหลบหนีไปต่างประเทศหรือ เปล่า ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ศิษยานุสิตของวัดก็ยังยืนยันว่ายังพักรักษาอาการอาภาษณ์อยู่ภายในวัด
โฆษกเองก็บอกว่ายังอยู่ในวัดแต่อาจจะบอกไม่ได้ว่าอยู่ตำแหน่งไหน

ให้กระทรวงยุติธรรมติดตามความคืบหน้าตลอดนะคะ